ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะครับ

ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย

วินาทีชีวิตเกือบที่จะต้องถึงกับชีวิตเลย
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ จิตเองก็ไม่ใช่อมตะเดี๋ยวก็เป็นกุศลเดี๋ยวก็เป็นอกุศล

แล้วก็มอเตอร์ไซค์ค่อยมานี่คือค่อยมานะ
แต่เหตุเกิดนี่รถชน

อาศัยจังหวะวิ่งแล้วหลบทันนะฮะ
ไม่งั้นโดนรถเก่งคันนี้เหยียบแน่

แต่จังหวะที่น่ากลัวก็คือตอนที่กำลังจะพยายามหลบ

แล้วล้มลงไปเหมือนเฉียวไปนิดนึงนะ

คือถ้าไม่เฉียวไม่พยายามวิ่งหลบนะ

เออแล้วยังไงเขาไม่เห็นเหรอ?
คือต้องยอมรับว่ามันเป็นจุดที่เสี่ยงนะครับ
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์เองเขาก็เสี่ยงที่ข้ามฟากมาทางฝั่งนี้

คือตัดมาเลยตัดถนนมาเลย
เอาล่ะแต่รถเก่งคันนี้พอเฉียวชนแล้ว

นั่นน่ะสิอยู่ตรงหน้าแท้นะครับ
เหตุเกิดเนี่ยที่บริเวณแยกหน้าโรงเรียนบ้านห้วยปราบ
ถนนสายสามศูนย์หนึ่งสามปลวกแดง
ห้วยปราบอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ

คนนี้เขาเห็นอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ผมว่าไปลองฟังเสียงจากคนที่เห็นดีกว่าฮะ
ก็โชคดีสองอย่างค่ะโชคดีที่เจ็บไม่มากใช่
อีกโชคดีอีกอย่างคือโชคดีที่เคลียร์กันรู้เรื่อง

แต่อย่างหนึ่งที่ต้องพูดถึงเลยก็คือความประมาทฮะ
อย่างแรกก็คือการที่รถคนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
เขาประมาทเองที่จะข้ามฝากไปแบบนั้น

ขณะที่ทางฝั่งคนขับรถเก๋งอย่างที่ผมบอกฮะ
พอรู้ตัวว่าชนแล้วหรือเฉียวชนแล้ว

แต่กลายเป็นว่ายังขับต่อไป เหมือนรถมันยังไหลต่อไปอะ
นี่ดีนะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรมากมาย
แล้วดูจากภาพบริเวณนั้นนะฮะ
อย่างที่เห็นคือถนนเขาคงยังทำการซ่อมแซมอยู่
หรือยังสร้างไม่เสร็จที่บริเวณไหลทางเพราะฉะนั้นเนี่ยกับพื้นที่ถนนที่ยังมีการก่อสร้างอยู่
คนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์หรือว่าขับรถขับราเนี่ยก็ต้องระวังกันด้วย
ใช่แล้วเพราะว่าถนนเนี่ยยังทำไม่เสร็จเลยคุณเห็นไหม

เพราะฉะนั้นแล้วคือก็ขับรถใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเคารพกฎจราจรกันมากๆทุกๆฝ่ายนะคะ
ได้ไม่เกิดอุบัติเหตุกันแบบนี้เพราะว่าอุบัติเหตุเนี่ยเราเล่าให้ฟังกันบ่อยมาก
คืออุบัติเหตุมันเกิดขึ้นบ่อยเกิดขึ้นตลอดเวลาเกิดขึ้นหลายจังหวัด